เดี๋ยวจะพาไปหาอะไรกินที่จังหวัดราชบุรีอร่อยแถมถูกด้วยนะครับ
ที่ว่าถูกน่ะคุณเห็นเลขสองศูนย์ไหม ใช่แล้วครับคุณ ชิสายี่สิบบาทเหรอคะ ว้าว
ร้านนี้ชื่อว่าร้านอิ่มจังส้มตำใบบุญ ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่บริเวณสามแยกไฟแดงบ้านไร่
หรือแยกบายพาสบ้านไร่ หมู่หกตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ชาวจังหวัดราชบุรีใครอยากกินตำตำยำยำแซ่บ
นี่ตำข้าวโพดไข่เค็ม
นี่แล้วยังมีของตรงของทอดเพียบเลยนะมีประมาณสักสามสิบเมนูให้เลือกสรรกัน
ไอ้ที่เด็ดที่ว่าดีคืออะไร ตำไหลบัวกุ้งสด
ยำปลาแซลมอน ยำปูมร้า ว้าว ยำปูอะไรนะ จำจำปูมร้า ยำไข่เยี่ยวม้า ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ยำปูม้า ค่ะ
โอ้โหแต่ละเมนูสดใหม่สะอาดอร่อยด้วยแล้วที่สำคัญอย่างที่บอกยี่สิบบาทเอง
มากไปถามเจ้าของร้านนะครับคุณกรยาเติมต่อบอกว่า
เปิดร้านขายส้มตำมานานกว่าสามปีแล้ว
แต่ในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจมันซบเซาไง
เธอเลยหันมาเปิดร้านอาหารในราคา ยี่สิบ บาท

ลูกค้าบอกกันแบบปากต่อปากด้วยปริมาณรสชาติอาหารและคุณภาพที่ทางร้านตั้งใจ
นำมาให้เนี่ยของดีทั้งนั้นลูกค้าติดงอมแงมเลยครับคุณผู้ชมครับ
โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ถึงขั้นโทรมาจองโต๊ะกันเลยทีเดียวนะ
ทำอาหาร คุณกรยาแม่ค้ายังยืนยันนะว่า อนาคตจะเปิดขายอาหารในราคา ยี่สิบ บาท ตลอดไป
จัดไปแบบยาว
คือเขาบอกว่าขอให้ลูกค้าทานแล้วมีความสุข
แค่นี้เขาก็สบายใจแล้วล่ะครับ
ต้องชื่นชมคุณแม่ค้าจริงนะ
แล้วขายเนี่ยวันไหนบ้างเอาจริงก็ขายทุกวันยกเว้นอยู่แค่วันเดียวก็คือทุกวันพุธ
วันพุธไปไม่ได้กินไปยืนอยู่หน้าร้านเฉย
แล้วขายกี่โมงอะสิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงยี่สิบนาฬิกา
โมงเช้านะไปจนถึงสักประมาณสองทุ่ม
โทรไปจองโต๊ะได้นะเขาบอกว่ายินดีเลยครับ
เอาล่ะถ้าหากไปแล้วเกิดโต๊ะเต็มเอาไงดี

ได้ก็เพิ่มอีกห้าบาทเป็นถุงละยี่สิบห้าบาทครับ

ใช่โอ้โหน่ากินน่าทานน้องใบตองนี่เขาชอบอะไรแซ่บ